อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมตอนนี้ในสังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพนะครับเป็นภาพของชายคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีดำ
ปรากฏว่าเป็นผู้ต้องหานะครับชายคนนี้คุณผู้ชมเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนนักศึกษาสาวคนหนึ่งครับ
ขณะเข้าไปห้องน้ำย่านบางนาครับ นี่แหละครับเป็นภาพที่ทางด้านของกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าได้เผยแพร่
เป็นการเผยแพร่ภาพประกาศจับนะครับประกาศจับชายคนนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ
เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำอย่างที่เห็นในภาพนะครับนุ่งกางเกงยีนขายาวสีเข้มสะพายกระเป๋าข้างสีครีม
หลังจากชายคนดังกล่าวไปก่อเหตุชิงทรัพย์และข่มขืนนักศึกษาสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปี
บริเวณห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่เวลาเข้าไปใช้บริการจะเสียค่าบริการครั้งละสามบาทนะครับ

เหตุเกิดในช่วงประมาณห้าโมงเย็นของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนครับ
โดยก่อนเกิดเหตุคนร้ายได้ไปยืนรอเหยื่ออยู่ประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นได้ผลักเข้าไปในห้องน้ำเพื่อบังคับให้มีเพศสัมพันธ์นะครับ
อีกทั้งยังชิงทรัพย์เป็นแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงของเหยื่อแล้วก็หลบหนีไปด้วย
ซึ่งสาเหตุที่คนร้ายลงมือได้ง่าย
เนื่องจากว่าห้องน้ำดังกล่าวนั้นเป็นห้องน้ำรวม

จึงทำให้คนร้ายอาศัยโอกาสดังกล่าวลงมือก่อเหตุได้ครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทภาสกรรัตนปนัดดา
รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบานบางนา
ก็เปิดเผยนะครับว่าคนร้ายจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวและชิงทรัพย์
โดยขณะนี้พอจะทราบบ่อแสเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายบ้างแล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่เจอตัวเบื้องต้นหากผู้ใดรู้จักหรือพบเห็นหรือมีบ่อแส
สามารถแจ้งได้ที่พันธุ์ตำรวจโทภาสกรนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ แปด แปด แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ครับ
ก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่าบางทีถ้าเกิดไปกับเพื่อนให้เพื่อนเข้าไปด้วยเพื่อความปลอดภัย
หรือบอกว่าให้โทรศัพท์คุยกับคนรู้จักเป็นการเอาไว้เป็นเพื่อนเวลาเราเข้าห้องน้ำด้วยละกัน
แต่เวลาคุยโทรศัพท์ต้องมองซ้ายมองขวาด้วยนะคะ เดี๋ยวถูกขโมยด้วยแล้วกันนะนะครับ